มาดูบทเรียนนักช็อปมือใหม่กันบ้างนะคะ

พอเห็นชอบปุ๊บแตะปั๊บสั่งเลยนะคะ

คุณผู้ชมทีนี้จะเล่าคือ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะไปสั่งโต๊ะเก้าอี้
ก็หวังใจนะว่าจะได้โต๊ะเก้าอี้เนี่ย
ใหม่มารับประทานอาหารแล้วคุณดูสิ
สิ่งที่หวังกับสิ่งที่เป็นมันเป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวนี่มันโต๊ะกินข้าวของอะไรล่ะ
มันเป็นโมเดล เออแล้วนั่นนะคะสองร้อยบาท มันเป็นโมเดล

นี่ลูกชายมาโพสต์แบบนี้สู
อะไรนะ เออเนี่ยค่ะ แม่กูสั่งโต๊ะ
ลูกชายมาโพสต์บอกว่าแม่สั่งซื้อโต๊ะแล้วก็เก้าอี้
แอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์เจ้าดังในราคาสองร้อยบาท

แต่แม่เนี่ยคงไม่ได้ดูไซส์นะคะสุดท้าย
พอของมาส่งโต๊ะและเก้าอี้มีความจิ๋วเท่าฝ่ามือเท่านั้น

ทำได้แค่หัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองในครั้งนี้
คือไซส์ขนาดเขาชอบเขียนแบบเล็กอยู่ข้างล่าง
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่นำมาเล่าเนี่ยมุมหนึ่งเนี่ยก็ขำ
แต่บางคนต้องคำไม่ออกเวลาของมา
เพราะว่าสิ่งที่เราหวังใจว่าจะได้
กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคนละอย่างกันเลย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีนะคุณสมบัติของสินค้าที่ท่านสั่งนะคะ
คือแต่ถ้ามันเป็นของจริงนะสวยนะ
ขนาดโมเดลทำสวยแต่ว่าผมว่าหลายพันถ้าเป็นขนาดเท่าของจริง

โต๊ะสำหรับตุ๊กตาเอาไปนั่งนะครับ